สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ โบราณเขาบอกว่า ครับ
มาช้าดีกว่าไม่มา ตื่นมาเร็วดีกว่าไม่ตื่น คือที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
การบริหารจัดการจัดซื้อวัคซีน มันก็มีปัญหาติดติดขัดขัดยังไง
ไม่ว่ากัน ที่ผ่านมาการบริหารจัดการการฉีดวัคซีน
จะวางแผนกันมายังไงฉีดได้ช้ายังไงไม่ว่ากัน
ไม่ต้องมาขุดคุยทำลายน้ำใจกัน เพราะทั้งหมดที่วางแผนกันมาเนี่ย
ไม่มีใครคาดคิดหรอกว่า สถานการณ์แพร่ระบาด
มันจะมาเร็วมาแรงแบบนี้ เมื่อไม่คาดคิด
ก็วางแผนอยู่บนพื้นฐานที่ว่าค่อยเป็นค่อยไป
และคิดว่าที่วางแผนนั้นไว้เนี่ยถูกต้องแล้ว
เหมาะสมกับสถานการณ์แล้ว แต่ว่าวันนี้เนี่ย
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมาก คนติดเชื้อแปรสภาพเป็นคนป่วย
คนป่วยธรรมดาเป็นสภาพคนป่วยหนัก คนป่วยหนัก
มีตัวเลขตายให้เห็นเมื่อวานเจ็ดวันนี้สี่
แล้วไม่มีใครเดาถูกนะครับว่าการติดเชื้อจะลุกลามไปมากแค่ไหน
และจะลุกลามไปในวงกว้างแค่ไหน ตัวเลขที่แถลงวันนี้ก็ สองพันเจ็ดสิบ
วัคซีนจึงเป็นความหวังเดียวครับ เป็นความหวังเดียวที่จะมายับยั้งการแพร่เชื้อใน
ในเรื่องโควิด วัคซีนเป็นความหวังเดียวที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้เร็วที่สุด
ป้องกันการระบาดให้ได้มากที่สุด วันนี้เราจึงเห็นภาพว่า
รัฐบาลก็ตอบสนองเรื่องของวัคซีนตามข้อเสนอต่าง
ออกมาแล้ว ไม่ว่าจะมาจากนายกรัฐมนตรี
และมาจากรัฐมนตรีสาธารณสุข เอาจากนายกก่อน
วันนี้เราได้เห็นหัวข่าวว่าบิ๊กตู่ปลื้มปูติน
สั่งขายวัคซีนสปุ๊ตนิก
กระทรวงต่างประเทศโชว์เองไม่ต้องง้อโทนี่ที่เสนอตัว
โศกรัฐบาลคุณอนุชาบูรพชัยศรีอธิบายว่า
ผลเอกประยุทธ์ได้สั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขดำเนินการให้เป็นรูปธรรมโดยเร็ว
กระทรวงสาธารณสุขก็ได้นัดกับบริษัทตัวแทนวัคซีนสปุตนิกแล้ว
เพื่อเร่งเจรจาเร่งด่วน มาถึงวันนี้ก็ต้องคอยลุ้นกันว่า
ผลการเจรจามันจะออกมายังไง สำคัญที่สุดคือจะได้ของมาเมื่อไหร่
ถ้าเจรจาสำเร็จ ตรงนี้สำคัญมากจะได้มาเมื่อไหร่
จากนายกมาดูที่รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูล
หนูเฮได้วัคซีนไฟเซอร์สิบล้านโดส
คุณอนุทินอธิบายเพิ่มเติมว่า จะหารือกับบริษัทไฟเซอร์
เพื่อหาข้อสรุปว่าจะสั่งวัคซีนให้ได้เมื่อไหร่
คุณอนุทินบอกราคาไม่ใช่เรื่องน่ากังวล
สิ่งที่น่ากังวลและพิจารณาคุยกันคือ จะส่งเข้ามาให้เร็วที่สุดได้เมื่อไหร่
กระทรวงสาธารณสุขพร้อมจะปรับแก้กฎระเบียบต่างๆให้การจัดซื้อได้สำเร็จเร็วขึ้น
แม้จะไม่ได้มาขึ้นทะเบียนแต่ก็จะจัดซื้อด้วยการใช้กฎหมายพิเศษ
ในสถานการณ์ฉุกเฉิน นี่ ส่วนนอกจากวัคซีนของสปุตนิกของรัสเซีย
และวัคซีนไฟเซอร์ของอเมริกาแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีความพยายามจะเจรจาหาเพิ่มเติมจากเจ้าอื่น
ตามมาอีกตัวเลขที่คุยคุยกันเนี่ย
จะหามาให้ได้เป็นร้อยล้านโดส เพื่อให้ฉีดคนได้ห้าสิบ ล้านคน หรือไม่ก็
ลักษณะก็จำนวนจะจะใกล้เคียงกันอย่างที่ว่า ทีนี้ถ้าเป็นไปได้จริงตามนี้
ก็พออุ่นใจได้ว่าเอาละยังไม่ช้าเกินไปยังพอทันการ
ยังมีความหวังกับการฉีดวัคซีน ตอนนี้
เรามีอยู่ในมือสองล้านโดสฉีดไปแล้วหนึ่งล้าน

แต่อีกไม่กี่วันก็ก็จะมีตามมา ฉะนั้นเมื่อได้มาตามนี้
ประเด็นถัดมาคือ การกระจายวัคซีนให้ได้เร็วที่สุดเนี่ย
กระจายให้เป็นวงกว้างมากที่สุด จะทำกันยังไง
ประเด็นอยู่ตรงนี้ แผนเดิมที่วางกันไว้เนี่ย
ต้องลื้อทิ้งครับแล้วก็ปรับแผนใหม่
ปรับกลุ่มเป้าหมายในการฉีดใหม่ด้วย ของเดิมเนี่ย
แผนเดิมกลุ่มเป้าหมายแรกคือบุคลากรทางการแพทย์
หน่วยงานภาครัฐโรงพยาบาลรัฐ เพราะว่าเขาสุ่มเสี่ยง
แต่ว่าต่อมาสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็บอกเอ้า
บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ก็ควรจะเป็นกลุ่มเป้าหมาย ร่วมกับโรงพยาบาลของรัฐด้วยนะ
เพราะคนเหล่านี้ก็สุ่มเสี่ยงเท่ากัน
แล้วต่อมาก็มีข้อเสนอตามมาหลากหลายเลยครับ
ข้อเสนอหนึ่งที่ผมพูดไปทีนึงแล้ว แล้วก็มีคนเสนอซ้ำมาว่า
คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคนทั่วไปจำนวนมากเนี่ย คนเหล่านั้นน่ะ
ควรจะได้รับวัคซีนก่อนเพื่ออะไร
เพื่อจะได้จัดวงจรการแพร่เชื้อการระบาด คนที่ทำงาน
และต้องอยู่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากใครมั่งล่ะ
คนขับรถแท็กซี่ คนขับรถเมย์ คนขับรถทัวร์
คนขับรถตู้แม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์
หรือคนที่ทำงานบริการอยู่ในร้านอาหาร ทำงานบริการอื่น
ซึ่งเขาจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับลูกค้ากับคนทั่วไป
คนพวกนี้ต้องได้โอกาสก่อน เพราะอาชีพเขาแยกตัวออกมาจากคนอื่นไม่ได้
เอาทีนี้คำถามก็คือว่า ถ้าจะว่ากันอย่างนั้นเนี่ย
จะหาบุคลากรจากไหนมาทำหน้าที่ฉีดให้เพียงพอ
เพราะขณะนี้เนี่ย สภาพของบุคลากรทางการแพทย์ล้นมือมาก
แค่ที่รักษาคนไข้อยู่ในปัจจุบันก็หนักหนาอยู่แล้ว
มีเรื่องโควิดเข้ามาอีก แล้วไหนจะจัดคนไปฉีด วัคซีน
อ้าวมันจะทำยังไง เรื่องนี้เนี่ย
กลุ่มภาคธุรกิจซีโอใหญ่กว่าสี่สิบบริษัท
เขาประชุมกันแล้วเขาได้ข้อตกลงที่ผมบอกไปแล้วเมื่อวานเนี่ย
วันนี้มาบอกซ้ำอีกทีนึงนะ ว่ากลุ่มบริษัทใหญ่เหล่านี้เขาขันอาสา
ในหลายเรื่อง เรื่องที่หนึ่งสำคัญมากคือ
เรื่องคนที่จะมาฉีดวัคซีนเนี่ย เขาจะเป็นเจ้าภาพในการอบรมการฉีดวัคซีน
ไม่ใช่ให้คนทั่วไปมาอบรมนะ ให้กลุ่มเพศรัชกรที่เรียนเรื่องยา
ให้กลุ่มนักศึกษาแพทย์ ปีสุดท้าย เข้ามาเสริมทีม
ฉีดวัคซีนเสริมงานพยาบาลเท่าที่มีอยู่
อันนี้เรื่องคนฉีดถ้าเป็นตามนี้เนี่ย
ถ้ารัฐโอเคก็เปิดอบรมให้มีบุคลากรที่จะมาช่วยกันฉีด
เอาปัญหาถัดมา ถ้าจะเอาไปฉีดกันเยอะเยอะ
ให้เร็วเนี่ยจะเอาสถานที่ที่ไหนมา
มาให้บริการ เพราะว่าโรงพยาบาลตอนนี้ก็เต็ม
คนพอนึกถึงโรงพยาบาลก็ไม่อยากไป แทนที่จะเอาไปคนไปโรงพยาบาล
คนที่โรงพยาบาลมาหาคนได้ไหม ภาคธุรกิจเอกชน
เขาก็เสนอว่าเขาพร้อมจะอำนวยความสะดวกให้
ไม่ว่าจะเป็นโรงงานขนาดใหญ่ทั้งหลาย ปั๊มน้ำมันบางปั๊ม
เขาบอกเขามีเป็นพันพันปั๊มทั่วประเทศ เอาเต็นท์ไปตั้งเข้า
จัดระเบียบซะหน่อย ก็ไปใช้ปั๊มน้ำมันฉีด
หรือจะเอาสถานที่อื่นอื่นโรงเรียนที่ยังไม่เปิด
กระทรวงสาธารณสุขอยากได้ไหมอยากได้ขอให้บอกมา
ภาคเอกชนเขาพร้อมจะจัดให้ ทั้งหมดเนี่ยครับ
คือความปรารถนาดีของภาคธุรกิจเอกชน ซึ่งเขามีกำลังวางชา
และเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรัฐบาล ก็เท่ากับว่าช่วยประชาชนด้วย
เขาก็มีข้อเสนอยื่นมือในภาวะวิกฤต ประเด็นมันอยู่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ว่าภาครัฐหรือรัฐบาล หรือกระทรวง จะเปิดใจกว้าง รับข้อเสนอไหม
ถ้าภาครัฐยึดเอาแต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าขัดระบบขัดระเบียบ
แล้วก็เอาระบบระเบียบมามัดแข้งพันขา จนขยับขยาย อะไรไม่ได้
มันจะยุ่งตรงนี้ เพราะว่าระบบบ้านเราเนี่ย
ยึดกันเหลือเกินกับเรื่องระเบียบ ผมถึงบอกว่า ถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยนะ
ตอนที่เสียกรุงครั้งแรกเราอ่านประวัติศาสตร์
เราเสียกรุงเพราะว่า แม่ทัพนายกองยิงปืนใหญ่ไม่ได้
เพราะมีคำสั่งห้ามยิงปืนใหญ่ กลัวสนมกำนันจะตกใจ
คราวนี้เรามาเอาระเบียบระบบที่วางไว้
แล้วถ้าหาทางออกให้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออย.
เรื่องของกระทรวงภาคเอกชนที่เขาเสนอมา
ก็เป็นหมันทำอะไรไม่ได้ เราอย่าให้คนติดเชื้อ
มากขึ้นอย่าให้คนป่วยมากขึ้นอย่าให้คนตายเพิ่มมากขึ้น
จนมันเอากันไม่อยู่ แล้วทั้งหมดเนี่ย
เป็นเพราะระบบระเบียบราชการเข้ามาผูกมัด

ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ที่เรากำลังรออยู่ตอนนี้ครับคุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วย
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ